โค้งร้อยศพถนนอันตรายที่กลายเป็นตำนานการกลืนกินชีวิตผู้คนที่ใช้รถบริเวณถนนรัชดาภิเษกใกล้กับศาลอาญา
หากยังจำได้นางเอกสาวโจ้นิสาวงศ์วัฒน์ก็เสียชีวิตจากโค้งนี้
โดยช่วงเช้าตรู่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำรวจสน.พหลโยธิน รับแจ้งอุบัติเหตุรถเก๋งนิสสันเซฟิโร สีบรอนซ์ ทะเบียน ห้า อ เจ็ดห้าสองสอง กทม.
สภาพรถประตูด้านซ้ายอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้ากลางถนน ตัวถังด้านซ้ายยุบไปถึงกึ่งกลางรถ ส่วนประตูด้านคนขับมีสภาพปกติ
ส่วนผู้บาดเจ็บในรถมีทั้งหมดสามคน คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย เพื่อนสาวอีกคนบาดเจ็บสาหัส
ส่วนคนที่อาการหนักที่สุดคือ โจนิสาวงวัด นางเอกสาวอายุ ยี่สิบแปด ปี
สิ่งที่น่าเสียใจคือ โจนิสาได้เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดี
เนื่องจากสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก เพราะถูกแรงกระแทกอย่างแรง ทำให้เสียชีวิตในที่สุด
โจนิสาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบ เกิดในครอบครัวใหญ่ พื้นเพอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ด้วยที่พี่น้องหลายคนโจ้ต้องต่อสู้กับชีวิต เป็นลูกที่กตัญญูทำงานหาเลี้ยงชีพ
แม้กระทั่งอาชีพพับถุงกระดาษขายเธอก็ทำมาแล้ว
กระทั่งมีโอกาสเข้าวงการบันเทิงในฐานะนางเอกนักบู๊เล่นหนังคู่กับดาราดังแห่งยุคสรพงษ์ชาตรีหลายเรื่อง
อาทิ เด่นมนุษย์ ลายพาดกลอน ต่อมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เธอเข้าสู่วงการละคร
มีละครหลายเรื่องยังเป็นที่จดจำ เช่น เพลิงพ่าย พ่อปลาไหล แม่พังพร อีเปรี้ยวตลาดแตก
กระทั่งละครเรื่องสุดท้ายที่ฝากผลงานไว้คือสาวรำวง
สำหรับความอันตรายของโค้งร้อยศพ นายพิชัยธานีรณานนท์ ประธานคณะอนุกรรมการสาขาป้องกันอุบัติเหตุทางถนนและการเสียชีวิต
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ กล่าวว่า
สถิติอุบัติเหตุในรอบ เก้า เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกันยายน
มีอุบัติเหตุลงโค้งรัชดาหน้าศาลอาญาทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง เสียชีวิต ห้า ศพ บาดเจ็บ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย
ถนนรัชดาเป็นถนนกว้างแปดเลนโดยในช่วงโค้งถนนถัดจากอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธิน
ผ่านซอยรัชดา สามสิบหก หรือที่เรียกกันว่าซอยเสือใหญ่อุทิศ ถึงซอยรัชดา สามสิบส
มีรัศมีโค้งกว้างมากรวมความยาวเกือบสองกิโลเมตร
ลักษณะของอุบัติเหตุส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในเวลากลางคืน หรือในช่วงเวลาที่ทัศนวิสัยไม่อำนวย
เช่น ขณะฝนตก ในยามดึกซึ่งถนนโล่ง ทำให้ผู้ขับขี่หลายคนใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ปัญหาที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุบริเวณทางโค้งรัชดาเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย
โดยธรรมชาติผู้ขับขี่เมื่อเข้าโค้งก็ไม่คิดว่าจะต้องปรับพวงมาลัย ทำให้ผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก
สิ่งสำคัญของการใช้รถใช้ถนนคือต้องมีสติเมาไม่ขับลดความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ ยิ่งขับบนถนนที่ไม่ชินหรือคุ้นทางยิ่งต้องระมัดระวังเพราะเพียงไม่กี่วินาทีที่เลินเล่อชีวิตคุณอาจไม่เหลือหรือต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล